วันนี้เป็นวันแรกของงานมหากรรมทรัพย์สินทางปัญญา
ภายในงานผู้ประกอบการต่างก็นำสินค้าที่น่าสนใจมาจัดแสดง
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่
รวมถึงเป็นการกระตุ้นให้จดสิทธิบัตรกันมากขึ้น
ซึ่งสินค้าก็มีตั้งแต่ของใช้ภายในบ้านอาหารไปจนถึงเครื่องครัว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
กล่องกระดาษรูปทรงแปลกตาที่เห็นนี้คือบ้านแมวแบรนด์คาร์โบ
เป็นหนึ่งในสินค้าขายไอเดียที่นำมาจัดแสดงในงานมหากรรมทรัพย์สินทางปัญญา
ขวัญชนะอมรธนานุบาลเจ้าของแบรนด์คาร์โบเล่าว่า
สินค้ามีจุดเด่นที่ออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้จริง
ขณะเดียวกันก็สามารถเป็นของตกแต่งบ้านได้
ตัดสินใจจดสิทธิบัตรเพื่อป้องกันการถูกลอกเลียนแบบ
จะผลิตเราก็จะแพลนว่าเออเดี๋ยวเราจะจดสิทธิบัตรเพื่อป้องกันการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบอะค่ะ เช่นเดียวกับทุเรียนหมอนทองภูนี้แท้จริงแล้วก็คือไอศครีมทุเรียนหม
ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาให้แตกต่างจากไอศครีมทั่วไป
แม้จะเพิ่งวางขายได้เพียงสองเดือน
แต่ผลตอบรับกลับดีเกินคาด
ผลตอบรับดีเกินคาดค่ะ
เพราะว่าตอนแรกจุดประสงค์ความตั้งใจของเรา
คือทำให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นหลักอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนไทย
ที่แบบชื่นชอบทุเรียนก็ให้ความสนใจเยอะอยู่พอสมควร
เนี่ยค่ะ ไอศ

ที่คิดกำลังจะทำตรงนี้ต้องคิดแบบใหม่นะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ
คราวนี้มาดูข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน
ไอเดียล้ำๆจากงานนี้กันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจ
คุณแม่บ้านส่วนใหญ่นี้นะคะจะมีปัญหาเวลาจะตำน้ำพริกแต่ละครั้ง

แต่ว่าจากแบรนด์นักคิดนี้นะคะ ความคิดใหม่ล่าสุดนี้
ได้แก้ปัญหานี้แล้วค่ะ ด้วยการทำฝาปิดครกขึ้นมา
ทำให้หมดปัญหานี้ไปค่ะ
ซึ่งความคิดนี้นะคะก็ถูกจดสิทธิบัตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝาปิดครกเป็นผลงานของแบรนด์นักคิด
นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ทัพพีตักข้าวของนักคิด

ที่สำคัญการใช้ทัพพีชุดนี้ยังทำให้ข้าวเสียช้าลงด้วยค่ะ
ปรินประกายเลิศลักษณ์เจ้าของแบรนด์นักคิดบอกว่า
ไอเดียสินค้าทั้งหมดนี้ยังไม่เคยถูกลอกเลียนแบบ
และไม่กังวลเพราะได้จดสิทธิบัตรเอาไว้หมดแล้วค่ะ
มีการเข้าใจคนไทยเราเนี่ย
ก็เข้าใจว่ามีทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมีกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
ในการป้องกันอยู่
ก็เท่าที่เราทำมาก็ไม่มีการละเมิด
ก็ขายกันมาหลายปี
สำหรับงานมหากรรมทรัพย์สินทางปัญญา
มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูนวัตกรรม

ในการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจ
ศักยภาพทางการแข่งขัน
โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้
ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน